ชาวจังหวัดบุรีรำเขาตกใจกันว่าเกิดอะไรขึ้น
สองพี่น้องค่ะเป็นโชเฟอร์กระเป๋ารถเมย์ค่ะ
สองคนนะคะเขากลับบ้านไปที่บุรีรำ
ไปกักตัวที่บ้านสิบสี่วันปรากฏว่าฝ่ายตัวพี่ชาย
กักตัวได้เพียงหกวันเท่านั้นเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุเลยนะคะ
ตอนนี้คนในบ้านคิดว่าน่าจะเป็นเพราะอาการลงแดงของพี่ชายหรือเปล่า
เพราะปกติตัวพี่ชายเนี่ยเขาจะดื่มเหล้าทุกวัน
หลังจากที่กลับมาจากขับรถเมย์ นี่หรือเปล่าอาจจะเป็นสาเหตุ
แล้วตอนนี้ในบุรีรำยังคงห้ามขายเหล้าไง ไม่ได้กินเหล้านะคะ
ตำรวจสพนางรองจังหวัดบุรีรำพร้อมกับกู้ภัยเข้าตรวจสอบ
เหตุมีคนเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะที่บ้านดอนยาวตำบลหัวถนน
จุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นบ้านชั้นเดียว
มีเชือกกั้นรอบบ้านพร้อมกับป้ายเขียนบอกห้ามเข้าใกล้
ซึ่งบ้านหลังดังกล่าวเป็นสถานที่กักตัว สิบสี่ วัน
ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
โดยที่บ้านหลังนี้อย่างที่บอกไปมีคนกักตัวอยู่สองคน
คนเนี่ยเป็นพี่น้องกันฝั่งพี่เนี่ยชื่อว่านายคำปังสงครามรอดอายุหกสิบสองปี
น้องชายชื่อว่านายแป้นสงคลังรอดอายุห้าสิบเก้าปี
ทั้งสองคนเพิ่งเดินทางกลับมาจากกรุงเทพ
เป็นคนขับและเป็นกระเป๋ารถเมย์สายสี่สิบสอง
ผู้เสียชีวิตก็คือนายคำปังคนที่เป็นพี่นะคะ
หลังจากที่มีการตรวจสอบเบื้องต้น
ทางครอบครัวก็ได้อนุญาตให้นำศพไปชาปนกิจศพทันที
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ทีนี้ไปถามน้องชายของผู้เสียชีวิตนายแป้นเล่าบอกว่า
หลังจากที่โควิดสิบเก้าระบาด
กลับมากักตัวเป็นเวลาสิบสี่วัน
พอกักตัวพี่ชายมีอาการคืออาเจียน

เพราะปกติพี่ชายต้องดื่มเหล้าทุกวัน
ประกอบกับว่าจนถึงขณะนี้อย่างที่บอกไปจังหวัดบุรีรำยังห้ามขายเหล้า
ซึ่งเชื่อว่าสาเหตุการเสียชีวิตครั้งนี้น่าจะเกิดจากการขาดสุราหรือเรียกง่ายๆอาการลงแดงนั่นเองนะคะ
ส่วนนายกอบตหัวถนนนายอมรินเหมวัดเจ้าของพื้นที่บอกว่า
เอาล่ะในเมื่อครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของผู้ตายแล้วนะคะแล้วก็มีความประสงค์ให้เผาศพทันที
ตัวเองก็เลยเป็นธุระดำเนินการเรื่องทั้งหมดให้ค่ะ
ผู้เสียชีวิตนะครับก็ เป็นเคสในส่วนที่ว่ามาจากจังหวัดกลุ่มเสี่ยงมาจากกรุงเทพมหานคร
ให้อสมไปตรวจวัดไข้แต่ไม่พบอาการว่ามีไข้แต่มี
อาการหนึ่งอาเจียนนะครับแล้วก็มีการแน่นหน้าอกนะครับ
แต่ประกอบกับ ติดสุรา นะครับก็เลยสันนิษฐานไว้
ก่อนว่าน่าจะหนึ่ง เสี่ยงในส่วนของเรื่องโควิดสองก็คือ
ในส่วนของเรื่อง สุราเรื้อรัง
เพื่อไม่ให้เป็นการ เสี่ยงต่อบุคคลรอบข้าง
นะครับก็เลยได้ทำการชาปนกิจเลยครับ
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ก็ต้องถูกกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันเช่นเดียวกันนะคะ
รวมถึงตัวน้องชายที่กลับมาพร้อมพี่ชาย
ก็คือเป็นกระเป๋ารถเมย์ต้องมีการตรวจด้วยว่ามีเชื้อโรคโควิด สิบเก้า อยู่ในตัวหรือเปล่า
ส่วนบรรยากาศการจัดงานศพค่ะเป็นไปอย่างเรียบง่าย
มีเพียงพระสงฆ์สี่รูปมาสวดทำพิธีไม่มีญาติพี่น้องมาร่วมงาน
เพราะอย่างที่บอกไปทุกคนถูกกักตัวนะคะ
มีเพียงนายกอบตผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่
อันนี้ก็เป็นความกังวลใจของชาวอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะคะ
ครอบครัวก็กักตัวไว้ก่อนนะช่วงนี้ดูอาการก่อนนะคะ